มันเป็นยางไม้มันไม่ใช่รังนก
มีกระบวนการเกี่ยวกับเรื่อง การนำเอายางไม้มาทำเป็นรังนก
นำมา ให้ขายกับผู้บริโภคนะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว

ต้องเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษเลยหรือนะคะ
เพราะเรื่องนี้เรานึกไปถึงอาจจะคุ้มครองผู้บริโภคสคบนะคะ
หรือว่าอาจจะจับกันจากพื้นที่ธรรมดานะคะ
แต่กลายเป็นว่าเรื่องของการจับขบวนการขายรังนกปลอมเนี่ย
แล้วเป็นงานที่ทำมาเป็นปีเกือบสองปีนะคะกว่าข่าวจะออก
มีการร้องเรียนโดยอดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการรังนกไทย

เพราะบอกว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นในธุรกิจนี้
มูลค่าต่อปีประมาณ สี่พัน ล้านบาท
เราก็เลยงงนะคะว่านี่มันจริงจังขนาดนี้เลยหรือ

งานนี้เป็นงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษ

แล้วก็ที่สำคัญคือดูแล้วก็คงมีมานาน
ถ้าเราย้อนข่าวอ่านกลับไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า

มีการพูดถึงยางต้นไม้ที่เอามาทำ

แล้วก็เอามาขายให้กินกันเนี่ยหลายปีแล้วค่ะ

จากการแถลงข่าวของรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

แต่จริงแล้วทำงานร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดชนบุรีเองนะคะ

แม้กระทั่งทหารก็มาช่วยในการตรวจสอบ
แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มคนที่ขายของปลอมนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ค้นที่พัทยาเหนือกับพัทยาใต้
ตอนแรกออกหมายจับเนี่ยออกไม่ครบทุกร้านค่ะ
ออกสี่ล้านหมายจับที่ออกไป
แต่ร้านอื่นที่เข้าไปตรวจเจอด้วย

เคยไปเอาตัวอย่างมาตรวจสอบแล้วว่าขายของปลอม
เข้าไปใหม่ตอนไปตรวจใหม่เอาของจริงมาค่ะ
แต่เขามีข้อมูลอยู่แล้วไงคะคุณผู้ชม
แล้วข่าวนี้เนี่ยจริงแล้วน่าจะออกมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

ในพื้นที่เขตการท่องเที่ยวของประเทศไทย

จนกระทั่งผุดขึ้นมาใหม่อ้าวยังขายอยู่นี่
ก็เลยมีการจับกลุ่มแล้วก็มีการแถลงข่าวกัน

กับรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ
พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินว่าเป็นมายังไง
ทำไมเกือบสองปีคะกว่างานท่านจะจบเนี่ยนะคะ

เราก็จะดูเรื่องที่เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคกับเคสใหญ่นะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยการการที่นายกสมาคมผู้ประกอบการรังนกนางแอ่นเนี่ยมามาแจ้งกับเราเนี่ย
เขามองเรื่องของผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ซึ่งมีปัญหากับการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่เราควรจะต้องมาตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ร้องเรียนมาที่กระทรวงยุติธรรมก่อนนะฮะ
มันยากเหรอคะทำไมต้องกรมสอบสวนคดีพิเศษคะ?
ก็ที่เขามองเนี่ยอาจจะเรื่องของ
อาจจะมีปัญหากับท้องที่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาก็มั่นใจในหน่วยงานกลางที่
คือเอางี้ค่ะท่านอย่าเอาแบบคนนอกนะคะ
คือเวลาคนมองว่าคดีอะไรก็แล้วแต่คือ
เหมือนกันกับคนก็ต้องนึกออกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
ส่งไปกองปราบของตำรวจเช่นเดียวกัน

มีรายชื่อออกมาตามข่าวทั้งหมดเก้าร้านด้วยกันนะคะ
ร้านที่ว่านี้อยู่ในพื้นที่โซนพัทยาเหนือกับใต้รวมกันหมดเลยเหรอคะ?

เขาเป็นร้านใหญ่ไหมคะดิฉันไม่ค่อยคุ้นพื้นที่
ก็ร้านใหญ่มากก็ต้องถือว่าเป็นร้านระดับใหญ่ มากของของพัทยาเลยทีเดียว
คือไม่ได้อยู่ตามซอกไม่ได้อยู่ตามหลืบไม่ได้แอบตามมุมไม่ได้แอบขาย
ที่อยู่ในซอยแต่ว่าพื้นที่ใหญ่เข้าไปข้างในเจอพื้นที่ขนาดใหญ่

ถามด่านแรกก่อนค่ะท่านรองอธิบดี
ร้านเหล่านี้เนี่ย รู้ไหมคะ ว่ารังนกที่ตัวเองขายอะปลอม
ผมเชื่อว่ารู้นะฮะผมเชื่อว่ารู้
งั้นเอาใหม่ถามชัดกว่าคือชัดกว่าเดิมคือ
ร้านเหล่านี้ ตั้งใจขายของปลอมใช่ไหมคะ

เขาไม่ได้หลอกขายมาอีกทีใช่ไหมคะ?

คนที่มาร้องเรียนคืออดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการรังนกไทย
ตอนมาร้องเนี่ยนะคะร้องตั้งแต่ปลายปีห้าแปด

นี่เกือบสองปีมันยากอะไรคะท่านรอง
จริงแล้วการการที่จะร้องเนี่ย
ตอนนั้นเขาร้องในลักษณะของเมืองท่องเที่ยว
ไม่ได้มีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน
นะฮะเพียงแต่ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยร้านที่มาที่เราตรวจค้นเนี่ย

คือมันไม่ได้เป็นการขายรังนกแบบโดยเฉพาะ

แล้วก็มีรังนกเนี่ยเป็นเหมือนกับของหวาน
สุดท้ายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
เหมือนพัฒนาคารร้านอาหารตามปกติ

เพราะฉะนั้นเวลาเราไปสืบสวนเนี่ย
เราก็ต้องไปมองว่าทุกอย่างเนี่ย
มันมันจะมีรังนกอยู่ในร้านอาหารหรือไม่
ก็ต้องใช้การสืบสวนส่วนหนึ่ง

การเข้าไปในการในการสืบสวนเนี่ย

เขาจะต้องรับต้อนรับทัวร์จีนเป็นหลักนะครับ

เนื่องจากว่าเขาเปิดรับคนจีนคนอื่นนะครับ
เราก็เลยขอความร่วมมือจากคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย

เข้าไปแฝงตัวในการที่จะไปกินอาหารนะครับ

เป็นคนเหมือนกับเป็นเป็นแท็กซี่พาไปนะฮะ
เดี๋ยวนะคะทำไมเขาต้องไม่รับคนไทยคะ
ก็คงจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่า
ถ้ารักคนไทยเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย
มันอาจจะมีผลกระทบเร็วหน่อย

ซึ่งร้านต่างเหล่านี้เป็นร้านที่ไม่รับคนไทยเลยอยู่แล้ว

พัทยามีร้านที่ไม่รับคนไทยเลยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ

ซึ่งท่านรองให้เจ้าหน้าที่

ท่านเรื่องรังนกนี่มันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอคะ

แล้วก็ขอซื้อกลับบ้านนะฮะ
พอขอซื้อกลับบ้านเนี่ยเราก็ประสานกับสาธารณสุขเลย

ในการเข้าไปรับของเนี่ยนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาว่าจะมีการปนเปื้อนนะครับ
ออกจากร้านปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งมอบกันเลย
สาธารณสุขก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเก็บตัวอย่างเนี่ยส่งตรวจนะครับ

ไม่ใช่ต้องไปแบบใช้วิธีแบบออดอ้อนอะไรเป็นพิเศษ

อันนี้คือท่านไปเก็บตัวอย่างมาตั้งแต่ปีไหนคะ?

ต้นปีห้าเก้าหลังจากที่เรารับเรื่องมาจากกระทรวงแล้วนะครับ

ผลตรวจออกเลยครับประมาณประมาณสิบห้าวันนะครับ
ก็ออกมาว่าเป็นไม่มีคุณสมบัติเหมือนกับรังนก
แต่มีคุณสมบัติคล้ายกับยางไม้นะครับ

ปรากฏว่ามันเกิดการจับกลุ่มพวกทัวร์ศูนย์เหรียญ

ก็เลยทำให้คนจีนลดน้อยลงอย่างมาก

ทำให้ธุรกิจตรงนี้มันก็เลยดับลงไป
เราก็เลยต้องเฝ้าสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องนะฮะ
จนกระทั่งรอจนกระทั่งคนจีนเนี่ยได้กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะ
ใช้เวลาตรงนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ทำไมคะคือเดี๋ยวตอนนั้นตอนนั้นพอมีทัวร์ศูนย์เหรียญก็คือไปปราบทัวร์ศูนย์เหรียญใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ปราบทัวร์ศูนย์เหรียญคือร้านพวกเอาแล้วเอาแล้วแย่แล้วร้านพวกนี้เขาอยู่กันยังไงอะคะถ้าทัวร์ศูนย์เหรียญไม่มีนักท่องเที่ยวจีนไม่ค่อยมา
เขาก็ขายไม่ได้ตอนนั้นเขาพยายามที่จะดึงลูกค้าคนจีนกลับเข้ามา
ซึ่งช่วงนั้นมันเกิดปัญหาเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญทำให้นักท่องเที่ยวดอบลงไปเนี่ย
ทางรัฐบาลเองก็เหมือนกับต้องประชาสัมพันธ์ใหม่ให้คนจีนกลับมาเที่ยวเหมือนเดิม
ตรงนี้ก็เลยทำให้ต้องใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่ง
แสดงว่าเขาขายได้แล้วผูกเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน
เขาไม่ได้หวังนักท่องเที่ยวจากยุโรปอเมริกาหรือคนเอเชียจากประเทศอื่นเลย

คือเราสงสัยไหมว่าคนจีนเวลาเขากินปุ๊บเขารู้เลยไหมคะ

จริงลักษณะของของยางไม้ตรงนี้ถ้าถ้าละลายน้ำมาแล้วเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกัน
อาจจะมองเพราะว่าเพราะว่าเวลาใส่ลงไปมันจะมีการเติมพวกน้ำใบเตยหรืออาหารอย่างอื่น
มันก็เลยมองไม่ออกว่าตรงนี้มันเป็นรังนกหรือเปล่า
คือตอนแรกคือสิบห้าวันผลตรวจออกมาแล้วว่าของปลอมแน่
แต่ว่าตอนนั้นมีจังหวะทัวร์ศูนย์เหรียญ นักท่องเที่ยวจีนลดลง
รอจนกระทั่งเรื่องราว คือเราต้องดึงเขากลับมาใหม่
ก็เลยกลับมาบูมใหม่บูมใหม่ก็ต้องปีที่แล้ว
ที่ทำงานกันเยอะหน่อยใช่ไหมคะ ก็ไปเก็บตัวอย่างครั้งที่สองมา
แล้วตกลงมีจริงใช่ไหมคะที่ตอนแรกเก็บแล้วเนี่ยของปลอม
เข้าไปใหม่เก็บมาใหม่เนี่ยของจริงของปลอมของปลอมทั้งหมด
แล้วแล้วมีไหมอันไหนที่แบบเอามาหลอกของจริงเนี่ยค่ะ อ้าวเหรอคะ ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีเลยตอนที่เราไปเก็บตัวอย่างนะครับไม่มีเลยอ๋อแต่ตอนที่เข้าจับกลุ่มมีป่ะคะ?
เข้าจับกลุ่มมีนะครับมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยซึ่งปรากฏว่าเป็น
รังนกจริงแต่เขาก็ยอมรับว่าในอดีตเนี่ยเขายอมเขายอมรับว่าเป็น
เคยเอาของปลอมมามาทำที่เขายอมรับคือเขาเขาบอกว่าเขาไม่รู้
หรือเขาตั้งใจขาย เขาตั้งใจส่วนใหญ่ตั้งใจหมดรู้หมด
พอเราเข้าไปพูดไม่ออกเลยยอมรับโดยปริยายแล้ว
ราคาของรังนกแท้เนี่ยกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ?
ถ้าเป็นรังนกถ้ำนะฮะที่มาจากถ้ำเนี่ยกิโลกรัมละแสนถึงแสนห้านะครับ
แต่ถ้าเป็นรังนกบ้านนะครับที่มีคนเอาทำเป็นบ้านเนี่ย
ก็ตกอยู่ประมาณสี่ถึงห้าหมื่นบาท ค่ะ แต่พอเรา แต่พอ
พวกยางไม้นี่เข้ามาก็เลยทำให้รังนกจริงขายไม่ได้
พอขายไม่ได้ก็ต้องดั้มราคาลงมา รังนกถ้ำก็เหลืออยู่กิโลกรัมละ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท
รังนกรังนกบ้านก็เหลืออยู่กิโลกรัมละหนึ่งหมื่นบาท ก็ตกไปเยอะ
ซึ่งในมูลค่าความเสียหายตรงนี้เนี่ยที่ท่านนายกสมาคมเนี่ย
ก็ได้ประเมินมาแล้วว่าตกอยู่ประมาณปีละ สี่พัน ล้านบาท
นี่ถึงเป็นที่มาเพราะมันถูกตบราคาลงมาเยอะจริง

ใช่ไหมคะแล้วของปลอมนี่มันกิโลกรัมเท่าไหร่คะยางมา
ประมาณเป็นระดับร้อยบาทเป็นร้อย
รองอธิบดีใช้คำแบบพยายามจะบอกว่าให้ราคาดูใหญ่
กิโลกรัมละร้อยจริงจริงแล้วยางอันนี้เนี่ยนะคะ
มันเป็นวัตถุดิบเดียวที่เอามาทำปลอมเป็นรังนกใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีแบบหลายแบบหลายอย่างที่เอามาทำเป็นรังนกปลอมใช่ไหม
ที่เราสำรวจตอนนี้มีอยู่อย่างเดียว
แล้วสี่ร้านที่มีการออกหมายจับแต่ว่าดูจากข่าวเนี่ย
รวมทั้งหมดเก้าร้านด้วยกันเนี่ยนะคะ
อันนี้ปิดหมดยังคะคือปิดห้ามขายหรือยังไง ตอนนี้ยังไม่มีคำ
ภาพแบบไหนคะ ยังไม่มีคำสั่งให้ปิดนะครับ
อันนี้คำสั่งการปิดเนี่ยก็อยู่ที่ทางทางฝ่ายปกครองนะครับ

ต้องเป็นต้องเป็นใครคะนายกพัทยาเหรอคะหรือต้องเป็น
ก็อาจจะเป็นฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าหรือท่านนายอำเภอนะครับ
แต่เนื่องจากว่าร้านนี้มันมีการขายอย่างอื่นด้วย
ที่มันไม่ปลอมเนี่ยมันก็มีเรื่องอาหารเข้าไปเกี่ยวข้อง
แต่ก็มีปลอมอยู่ตัวแค่รังนกเท่านั้นเองนะฮะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะคะเรื่องนี้
ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะที่ฉันอาจจะรู้สึกแวบเดียวเหมือนคุณผู้ชมว่า
มันจะเป็นไปได้เหรอเสียหายปีละสี่พันล้าน
ของจริงค่ะสักครู่กลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะคือสิ่งที่เอามาทำเป็นรังนกปลอมเนี่ยคือมาจากยางของต้นไม้
ซึ่งคนที่จะอธิบายเรื่องนี้ซึ่งจริงก็อธิบายผ่านสื่ออยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เราจะคุยกับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะอาจารย์เจษฎาสวัสดีค่ะ

อาจารย์วันนี้เอาตรงสายอาจารย์ไม่เอาเรื่องการเมืองนะคะ

อาจารย์น่าจะรู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วล่ะใช่ไหมคะที่บอกว่าเอาอะไรมาทำเป็นรังนกป
เพราะเหมือนอาจารย์น่าจะอธิบายหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ
ก็เคยเคยมีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คหลายทีเหมือนกันครับ
ค่ะอาจารย์ยางไม้อะไรก็ทำได้หรือต้องเป็นยางต้นสุพรรณิกาที่อาจารย์เคยบอกไว้คะ
ก็จริงก็คือจะเป็นต้นที่ชื่อสุพรรณิกานั่นแหละครับ
แล้วก็จริงที่เคยโพสต์เมื่อก่อนคือมันเหมือนกับคนแชร์รูปต้นไม้กัน
แล้วก็อ้างว่าเป็นต้นไม้จากพม่าแล้วก็มาทำนมนกปลอม
แต่ผมก็พยายามบอกว่าจริงมันก็เป็นต้นไม้ในไทยก็มีปลูกเหมือนกัน
แล้วก็ยางนี้มันก็มีเอามาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารอยู่แล้วครับ
อาจารย์ต้นตกลงมันใช้ได้ต้นเดียวใช่ไหมคะ?
ครับก็คือต้นต้นนี้แหละครับต้นสุพรรณิกาที่ว่าเนี่ยครับ
ถ้าเป็นยางของต้นไม้ชนิดอื่นมันทำไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ลักษณะของเนื้อยางน่าจะต่างออกไปครับ
อาจารย์ต้นสุพรรณิกานี่มีในเมืองไทยเยอะไหมคะ?
มันก็เป็นต้นไม้ปลูกอะครับฉะนั้นก็มันไม่ใช่แบบต้นไม้ที่เชิงแบบในป่าอะไรเงี้ยครับ
ก็แล้วแต่เขาจะปลูกขึ้นมาครับ
แล้วจริง เวลาเราพูดถึงยางของต้นชนิดนี้เนี่ยนะคะ
มันถึงกับต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศหรือว่าสามารถที่จะเหมือนกับ
ตั้งใจปลอมกันแล้วก็ปลูกกันเอายางไม้มาทำกันภายในเมืองไทยได้เองคะ
อันนี้จริงผมก็ไม่ได้ตามข้อมูลละเอียดนะครับ
แต่ว่าในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยพวกนี้มันเป็นมันเป็นยางที่มันมีการใช้งานอยู่แล้ว
แล้วก็มีชื่อทางการค้าอยู่แล้วชื่อยางคายาร่านะครับ
แล้วก็เอาไปใช้ในอาหารอื่นอยู่แล้วทั่วไปนะครับ
แต่ว่าในกรณีเอามาทำเป็นรังนกปลอมเนี่ยมันก็สามารถทำได้ค่อนข้างเหมือน
อาจารย์ยางต้นไม้ชนิดนี้ หลักเลยเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรคะ
เป็นตัวเติมในอาหารฉะนั้นอาหารในชนิดที่เขาต้องการเติมให้มันมีความหนืดมากขึ้นข้นมากขึ้น

ซึ่งก็เป็นลักษณะของสารเติมในอาหารที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
อาจารย์ถ้าให้อาจารย์ลองยกตัวอย่างว่า
อะไรที่เรา ที่เรากินแล้วมันมีองค์ประกอบของยางชนิดนี้บ้างคะ
ทั่วไปผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ
ก็ไม่ได้เห็นว่าว่าองค์ประกอบโดยรวมๆมันดูไม่ออกว่าเป็นอะไรแต่สมมติอาหารกระป๋องอะไรต่างๆ ที่เขาเนื้อสัตว์คงรูปมากขึ้นเนี่ยเขาใช้ตัวที่เป็นสารที่เป็นเคมีก็ได้

ค่ะแต่ใช้กินได้แน่นอนถูกไหมคะ
ใช้กินได้แน่นอนครับเป็นหนึ่งในสารที่ใช้ในทางบริโภคอาหารอยู่แล้วครับ

หรือมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
จริงแล้วไม่มีรายงานเลยครับว่ามันเป็นอันตรายครับ
โครงสร้างมันก็คือมันเป็นยางไม้ที่โครงสร้างเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ
เพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตก็แปลว่ามันก็เป็นโครงสร้างของแป้งที่เป็นรูปทรงของของยางนะครับ
นึกภาพเรามีทำวุ้นขึ้นมาจากสาหร่ายหรือวุ้นจากอย่างอื่นเนี่ย
โครงสร้างก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับฉะนั้น
สามารถบริโภคได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามันจริงๆแล้วมันอันตรายไหมคือถ้าทำไม่สะอาดเลยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ว่าถ้าตัวตัวมันเองแล้วเนี่ยไม่ได้อันตรายครับ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่กินไปไม่ได้อันตราย
ครับแต่มันก็ถูกหลอกครับเพราะว่าราคามันถูกมากครับถ้าเทียบกับรังนกแท้แล้วครับ
อาจารย์นอกเหนือจากเอาไปใช้เติมในอาหารเพื่อให้มีคุณสมบัติอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะ
อาจารย์เคยได้ยินว่าในวงการอาหารเอายางชนิดนี้ไปทำอะไรอีกไหมคะ
ถ้าไม่นับรวมว่าเอามาทำรังนกปลอมอะค่ะ
ผมยังไม่เคยเจอข้อมูลนะครับในสถานที่ที่ว่าที่เช็คนะครับว่าเป็นอย่างนั้นครับ
แต่ว่าการการนำมาทำในเชิงของอาหารทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องต้องอยู่แล้ว
แต่ว่าการเอามาทำเป็นรังนกปลอมเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเลยเพราะมันคือการหลอกชาวบ้านนะครับ
แล้วก็อย่างที่เกิดว่ามันมีความคล้ายคลึงกับตัวรังนกค่อนข้างมาก
แล้วก็ถ้าคนที่ไม่ได้รู้มาถึงก็เป็นชามผสมใน น้ำตาลกรวดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับกินก็ค่อนข้างจะแยกยากครับ
ที่ทราบคือถ้าเป็นคนที่เป็นมืออาชีพหน่อยแล้วกินบ่อยคงจะรู้ครับ
คือลักษณะของเส้นรังนกเนี่ยมันควรจะมีเส้นที่ค่อนข้างยาวนะครับ
แล้วก็อาจจะบางคนบอกกินจนรู้ได้ว่าได้มีมีกลิ่นของกลิ่นคาวส่วนคาวรังนกอยู่ด้วยนะครับ
แต่ถ้าเป็นผมถามผมเนี่ยผมคงแยกไม่ได้ครับ
ค่ะ อาจารย์ที่มันมีข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเรานับตั้งแต่แรกๆเลยที่เราได้ยินข่าวว่ามีการใช้ยางต้นไม้ชนิดนี้มาทำรังนกปลอมแล้วขายในเมืองไทยเนี่ยนะคะ
มันมีมาสักกี่ปีแล้วคะอาจารย์เจต

คือผมเองโดยส่วนตัวไม่ได้ทานรังนกก็เลยไม่ทราบแต่พอเราเขียนข้อมูลเรื่องนี้แล้วก็ไล่เช็คเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็มีพูดกันมานานแล้วครับ
แล้วก็ก็เป็นการศาสตร์ของการเตือนมานานในในในเพจหรือเว็บไซต์ที่ขายเรื่องรังนกแท้ก็เตือนเรื่องรังนกปลอมมานาน
ที่มาเทียบกับรังนกแท้ๆเลยเพราะต้นทุนของไอ้เจ้ายางพวกนี้มันกิโลละแค่สักห้าร้อยถึงสักพันหนึ่งเอง
แต่รังนกจริงหนึ่งกิโลเนี่ยเป็นหมื่นนะฉะนั้นก็เขาเลยเตือนมานานแล้วครับ

มันไม่น่าจะมีอันตรายหรือว่าผลข้างเคียงอะไรกับร่างกายนะคะ
เพราะว่าใช้ในอุตสาหกรรมอาหารด้วย
ถามใหม่มันมีประโยชน์ในตัวมันเองไหมคะ

ไม่ว่าจะรังนกแท้หรือรังนกเทียมปลอมพวกนี้ครับ

ที่เราได้มากกว่าคือตัวน้ำตาลที่ใส่ลงไป

แต่ว่าโดยคุณประโยชน์มันเนี่ยก็คือต่ำมากครับ
อาจารย์อาจารย์เจตคะคือนอก นอกเหนือจากที่เอายางไม้ชนิดนี้

อาจารย์เคยได้ยินว่าใช้อย่างอื่น
หรือพยายามจะใช้อย่างอื่นมาแทนอีกไหมคะ?
คือไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการพยายามศึกษาวิจัย
แต่ว่าเนื่องจากมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรยากมากกันนั้นค่ะมันใช้ตัวนี้ได้เนี่ย
ก็คือก็เคยไม่คิดว่าคนอื่นเขาใช้วิธีอื่น
ค่ะอาจารย์ค่ะนอกเหนือจากที่อาจารย์บอกว่าถ้า
ดูง่ายก็คือ ราคาของมันเองถ้ามันถูกมากเนี่ยก็

มันมีวิธีการทดสอบง่ายไหมคะอาจารย์ว่า
อันไหนรังนกอันไหนยางไม้
เอา ไปเผา เอาไปละลายเอาไปทำอะไรยังไงได้ไหมคะเท่าที่ผม

พวกมันยังไม่เจอมันมันคงจะ
คืออย่างที่เกิดว่าโครงสร้างมันก็
มันก็เป็นลักษณะของน้ำตาลเป็นลักษณะของคาร์โบไฮเดรตนะครับดังนั้นถ้าเรา
เอาสารเคมีบางตัวมาเติมเพื่อเช็คโปรตีนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปผมคิดว่าคงเช็คได้ยากมากครับ อืมอาจารย์ขากระจ่างค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เจษดาสำหรับช่วงนี้นะคะ

คือพยายามจะหาค่ะกลัวมีอีก
จริงก็ไม่ค่อยได้มีสตางค์ซื้อเยอะนะคะท่านรอง
คือตอนที่ท่านไปจับเนี่ยแปดเก้าร้านที่ว่านี้นะคะ
อย่างที่เราถามกันคือเขารู้แน่ว่ามันปลอม

นักท่องเที่ยวไม่มีใครเอกใจเลยถูกไหมคะ?
ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่ามันมีความใกล้เคียงมากลักษณะของมันนะ
นกนี่มันเวลาเอาไปทำข้อไปทำอาหารหวานใช่ไหมคะท่านรอง

ก็ต้องไปผสมกับน้ำ อย่างพวกน้ำตาลที่เป็นใบเตยอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีแปะก๊วยหรือจะมีลูกชิดผสมอยู่

ทีนี้ค่ะตอนที่เข้าไปจับร้านที่บอกเนี่ยอยู่โซนพัทยาเหนือพัทยาใต้
จากการแจ้งมาก็คือโซนที่มันเป็นโซนนักท่องเที่ยวเยอะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน

ก็มีบางร้านที่เราพบความเชื่อมโยงกับคนจีนด้วย
ซึ่งตรงนี้เราคงจะต้องเสาต่อไปนะครับว่า
คนจีนเหล่านั้นมีส่วนในการที่จะ ไปชักจูงนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนเข้ามา ที่มารับประทานอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะคือตอนนั้นที่เรื่องนี้มันหายไป
เพราะว่ามีเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญ ที่จีนจากนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามา
ทีนี้กลุ่มที่ทำทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยเป็นคนจีนใช่ไหมคะ?

กลุ่มที่ทำทัวร์ศูนย์เหรียญที่เป็นคนจีนนี้คือใช่คนจีนกลุ่มเดียวกันกับ ที่พาไปเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ชัดเจนนะฮะแต่ว่ารู้ว่ามีคนจีนอยู่นะฮะ
คือที่จะถามคือมันเชื่อมโยงได้ไหมว่ากลุ่มคนเดียวกันที่พานักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ
คือกลุ่มคนที่รู้อยู่แล้วว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยขายของปลอมแล้วก็พานักท่องเที่ยวจีนของเขาเนี่ยแหละไปกิน

อันนี้ไม่ไม่ชัดเจนแต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยมันมีข้อมูลที่โยงไปถึงคนจีนอยู่คนนะฮะ
ไปเกี่ยวพันกับบริษัททัวร์จีนในที่ที่ตามนักท่องเที่ยวมาหรือเปล่า
แล้วมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องไหมคะ
คนไทยนี่เยอะครับก็เกือบทุกร้านนะครับ
ถ้ามีคนจีนมีประมาณบางร้านเท่านั้นเอง
คือคนไทยมีไปเกี่ยวในแง่ของการเป็นผู้นำเข้ามา

คือลักษณะแบบนี้ที่เป็นเป็นแก๊งเป็นขบวนการเนี่ยเป็น

ก็มีประจำอยู่ตามร้านต่าง
ก็เกือบทุกร้านนะครับ เวลา
เวลาเขาพาทัวร์มาเขาทำกันยังไง

หรือว่ามันมีแผนการการตลาดยังไง

ต้องไปร้านเหล่านี้ต้องไปย่านนี้

น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่ตกลงกันมาก่อนแล้ว
ว่าจะต้องมารับประทานที่ร้านนี้ร้านนี้นะฮะ
เพราะส่วนใหญ่พอทัวร์ลงรถทัวร์ลงปุ๊บ

แล้วก็มีการจ่ายเงินกันให้กับบริษัททัวร์ลงไป
ซึ่งที่ฟังมาเนี่ยคือผู้ผู้ที่ขายเนี่ย

แต่คนที่ทำทัวร์เนี่ยจะไปเรียกกับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่รู้อันนี้อันนี้ต้องไปทำการสืบสวนต่อไปในส่วน
ลูกนี่คือหมายถึงเวลากินในลูกมะพร้าวใช่ไหมคะ

แต่ว่าการไปเรียกเงินกับนักท่องเที่ยวเนี่ย

เราเห็นสัดส่วนการแบ่งผลประโยชน์ไหมคะว่า
ดิฉันไม่แน่ใจว่ารักษณะการแบ่งเป็นแบบไหนนะคะเช่น กรุ๊ปทัวร์นี้มาจำนวนเท่านี้
ต้องให้ได้กี่ลูกแล้วทัวร์จะได้เท่าไหร่ล้านได้เท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ

ตรงนี้คงต้องมีแน่นอนเพียงแต่ว่าจะเท่าไหร่นั้นต้องทำการสอบสวนต่อไป
เพราะในชั้นแรกเนี่ยเรายังไม่ลึกถึงตรงนั้น
ก็ต้องได้จากการที่เราไปสอบสวนก่อนนะครับ
เรายังไม่แตะตรงนั้นเพราะว่าเราต้องการที่จะจับผู้ที่ทำการผลิตและจำหน่ายอาหารปลอมเท่านั้น
แต่ส่วนที่จะไปให้ ผลประโยชน์ยังไงเนี่ยต้องทำการสืบสวนต่อไป
ค่ะที่อดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการรังนกมา มาแจ้งเนี่ยนะคะ
คือเสียหายปีละ สี่พัน ล้าน จากรังนกปลอมที่ขายกันอยู่ในวงการเนี่ยนะคะ
แล้ว ถ้า เอางี้ ไม่ใช่แค่พัทยาใช่ไหมคะ?
น่าจะน่าจะมีตามแหล่งท่องเที่ยวต่าง
กรุงเทพต้องเจอไหมคะเอาอย่างนี้ดีกว่า

ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าจากข้อมูลที่ท่านนายกสมาคมให้เนี่ย
ก็คือมีกระจายอยู่ทั่วในเมืองท่องเที่ยวทุกทั้งหมดเลย
เรามีตัวเลขไหมคะว่า แต่ละร้านเนี่ย
ได้เงินจากการขายรังนกปลอมเนี่ย
ต่อเดือนหรือต่อปีทำกำไรเท่าไหร่เรามีตัวเลขไหมคะ?

ตอนนี้ยังไม่มีเพียงแต่ว่าเราเราต้องการตรวจสอบ
ทั้งเรื่องของระบบการเงินเรื่องของบินต่างที่เราไปตรวจยึดมานะครับ
ก็ต้องมาประเมินแต่เบื้องต้นเนี่ยที่เราไปสืบสวนเนี่ย
มีคนกินตอนที่ตอนที่ทัวร์กำลังบูมเนี่ย
ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย คนต่อวันต่อล้านนะฮะซึ่งก็
เขาก็ไม่ชอบท่านเลยอะ เยอะมาก

คำถามถัดไปก็คือว่าการลงไปพื้นที่คราวนี้เนี่ย
กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะคุณผู้ชม
เจ้าของพื้นที่นะคะก็คือปกครองของพื้นที่
อย่างในอำเภอบางละมุงนะคะฝ่ายปกครองของจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดชนบุรีตำรวจท่องเที่ยวของจังหวัดชนบุรี
ทหาร ก็เลยสงสัยไปค่ะคุณผู้ชมเอ๊ะนี่เจอใครป่ะคะ
ทำไมถึงต้องกลับเอาทหารไปแล้วทำไมต้องสนที่กำลังกันขนาดนี้
อันนี้เครือข่ายใครคะใครได้ประโยชน์ในพื้นที่นี้คะสักครู่ค่ะ

แล้วก็มีการออกหมายจับทั้งหมดสี่ร้านด้วยกันนะคะ
แต่ว่าที่เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังกันเข้าไปเนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดเก้าร้านซึ่งท่านรองประวุฒิเองก็บอกว่า
ใหญ่ทั้งนั้นใหญ่ทั้งใหญ่แบบรับทัวร์ได้อะค่ะคุณผู้ชม
ใหญ่ทั้งนั้นแล้วอยู่ในเมืองยกตัวอย่างเช่นรอบนี้คือ

ที่ไป ดี เอส ไอ เนี่ยเพราะสาวถึงใครเบื้องหลังไหมคะ
จริงแล้วไม่มีนะครับเพราะว่าคือ
น่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อของผู้ร้องมากกว่า

เรามีการสนที่กำลังกับตำรวจท้องที่
กับหน่วยงานต่างในพื้นที่เนี่ยนะครับ
ก็พบว่ามีเพียงร้านเดียวนั้นที่ที่เอาของของจริงมา

ตอนที่เข้าไปแต่ว่าในอดีตเนี่ยเขายอมรับว่า

สาวไปอันนี้คือสาวจบแล้วหรือยังสาวต่อว่า

มันเป็นธุรกิจซึ่งมีคนไทยที่เป็นเครือข่าย

คือไม่รู้เลยเหรอคะว่ามีแบบนี้ในพื้นที่อะค่ะ

ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นกิจการอาหาร
เท่าที่เราไปร่วมจับกันเนี่ยนะครับ

หรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดเนี่ย
เขาบอกเขานึกไม่ถึงเลยว่าจะมีตรงนี้
นึกไม่ถึงว่าจะมาทำปลอมลักษณะแบบนี้
เพราะมองว่าเป็นแค่ร้านอาหารธรรมดา
แต่วันนี้ตกตะลึงมากกับเรื่องนี้มากนะฮะ

ท่านก็คงจะต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับ

คือท่านเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนในวงการเลยเหรอคะ?
หรือคนในพื้นที่กันเองเนี่ยไม่รู้เลยเหรอ
ว่ามีการขายแบบนี้กันในพื้นที่ค่ะ
คือถ้าในวงการเดียวกันเนี่ยเขาน่าจะรู้

ร้านอาหารที่ขายอาหารทั่วไป

เหมือนกันเมนูขนมนั่นเอง ค่ะซึ่ง
ยังต้องสาวต่อหรือว่าเราไม่ได้มีข้อสงสัยที่จะต้องสาวไปถึงเบื้องหลังแล้วคะ
ก็จะมีบางร้านที่เราพบว่ามันมีคนจีนเข้าไปเกี่ยวข้อง
ซึ่งตรงนั้นเราคงต้องสาวต่อไป
จนถึงตอนนี้คดีนี้ถือว่าจบแล้วหรือยังคะ
คือเอางี้เรียนถามตามพื้นที่ดีกว่า
พัทยาเหนือพัทยาใต้เนี่ยอันนี้ถือว่าเราสแกนจนจบแล้ว

แล้วโซนอื่นที่ยังใช้ชื่อว่าเป็นพัทยาอยู่นี่ยังต้องสแกนอีกไหมคะ?
เราสแกนมาเกือบหมดแล้ว
เราก็ทดลองเอาสุ่มตัวอย่างมา
ซึ่งบางร้านเนี่ยก็พบว่าเป็นการขายของจริง

มีมีคล้ายว่ามีรังนกอยู่หน่อยนึง
แล้วก็มีอย่างอื่นผสมอยู่ด้วยซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า
ก็ยังก็ยังเป็นรังนกอยู่นะฮะเราก็เราก็ตัดทิ้งไป

อย่างสมมุติร้านดิฉันเนี่ยนะคะขายมีรังนกของจริง
แต่มียางไม้อันนี้เข้าไปด้วยดิฉันผิดไหมคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นรังนกผสมเราก็ยังยังไม่ยังไม่จับกลุ่มในส่วนนี้
อย่างนี้นี่ท่านชี้โพงเลยนะคะที่ฉันไปเปิดร้านนี่
คือมีรังนกผสมนิดแต่ว่ายางไม้เยอะอย่างนี้ถือว่าไม่ผิดนะคะหรือดูเจตนา
คือมันเป็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องข้อกฎหมายด้วย
อย่างทางสาธารณสุขเขาบอกว่าถ้ามันปลอมล้วนเนี่ยชัดเจน
แต่ถ้ามันมีส่วนผสมของรังนกด้วยมันยังตีความเรื่องอาหารปลอมไม่ได้

เฉพาะเรื่องรังนกปลอมเนี่ยนะคะ
ท่านประวุฒิยังมีพื้นที่อื่นที่อาจจะมีแถลงข่าวหลังจากนี้อีกไหมคะ?
ก็ในส่วนนี้ตอนนี้ในช่วงเวลานี้ยังไม่มี
เพียงแต่เราต้องคงต้องสืบสวนนะครับตามพื้นที่ท่องเที่ยวต่อไป
ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เรามาคุยกันเรื่องนี้
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวดีเอสไอคงแถลงข่าว
ฉันคงไม่ถามว่าตอนนี้ท่านดูที่ไหนอยู่นะคะ

แต่เรื่องนี้เนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะคะ
ปีหนึ่งประมาณ สี่พัน ล้าน ถ้าเอาตัวเลขจากอดีตนายกสมาคม

และเดี๋ยวเราว่ากันต่อถ้ามีเรื่องนี้มาอีก
โชคดีตรงที่ว่ากินแล้วยังไม่เป็นอันตราย
ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่แน่
ก็มีนักวิชาการเคยบอกว่า
ถ้ามันเป็นสารสังเคราะห์ขึ้นมาเองเนี่ย
อย่างนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดสารก่อมะเร็งได้

อันนี้ต้องส่งตอนนี้เราคงส่งตรวจอยู่
อันนู้นนะแต่ไม่ใช่ข่าวนี้นะคะ
อันนี้ฮะชุดนี้ที่เราตรวจเก็บ

แล้วต่อกันเลยค่ะอีกสักครู่พบกับคุณเขมสอน